ตามความคืบหน้าของเรื่องเสียแป้งนาโนดกันนะครับคุณผู้ชมวันนี้เป็นวันที่ สามสิบห้า ที่เขาหนีออกมาจากโรงพยาบาล แล้วก็เป็นวันที่ สิบเก้า ที่เจ้าหน้าที่นั้นก็ปิดล้อมป่าเขาบรรทัด แต่คาดว่าจนถึงตอนนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่บนเขาแล้วล่ะครับ
ถ้าดูจากในคลิปที่หนึ่งคลิปที่สองนะฮะล่าสุดครับที่คุณผู้ชมและคุณขวัญกำลังจะได้ดูพร้อมกันตอนนี้
ไทยรัฐทีวีไปเปิดใจหนึ่งในเพื่อนสนิทของเสี่ยแป้ง เป็นอดีตนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลอุ้มเมาส์ครับ
เพื่อนสนิทคนนี้ชื่อว่าคุณชัยยศชัยพฤกษ์ฝากบอกเสียแป้งผ่านหน้าจอไทยรัฐนิวส์โชว์คืนนี้บอกว่า
มอบตัวเถอะ อยากจะรู้เหลือเกินว่าใครบ้างที่ทำร้ายทำลายชีวิตเสียแป้ง
ออกมาแฉว่ากันไปตามกระบวนการเลยมาบอกเลยว่าเจออะไรบ้างลองดูฮะ
และผมขอบอกน้องแป้งนะครับแป้งมามอบตัวครับน้องให้น้องออกมามอบตัวติดคุกมีวันออกครับ
พี่ชายน้องตลอดชีวิตพี่พร้อมที่จะโอบอุ้มแล้วก็จะกอดน้อง
ติดต่อหาพี่ก็ได้เบอร์เดิมแชทเดิมน้อง
ติดต่อหาพี่มาพี่พร้อมจะพาน้องเขามอบตัวครับ
เป็นอีกหนึ่งคนที่อาสาเป็นคนกลางครับพร้อมจะพามอบตัว
แล้วก็แนะนำว่าเสียแป้งมอบตัวเถอะ
แทนตัวเองว่าพี่เรียกเสียแป้งว่าน้องครับ
เหมือนนับถือเป็นพี่เป็นน้องกันนะฮะ
คุณชายศบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเสียแป้งเคยมาปรึกษาหารือเรื่องที่โดนตำรวจปรับปรามยาเสพติดชุดหนึ่ง
ประมาณ ห้าถึงหก คน ห้าถึงหก คนเนี่ยบุกไปค้นบ้านเมื่อปี หกสี่ ฮะ
มีนาคมปีหกสี่ที่จังหวัดพัทธลุงเวลาประมาณบ่ายโมง
ที่แปลกใจตอนนั้นเสียแป้งบอกว่าเขามาค้นแบบไม่มีการแสดงหมายค้น
แล้วตำรวจกลับนำอาวุธปืนมาจ่อหัวลูกน้อง
บังคับให้พาไปตรวจค้นจุดนั้นจุดนี้สุดท้ายแล้วการค้นในครั้งนั้น
ก็ไม่ได้เจอของผิดกฎหมาย หลังเกิดเหตุเนี่ยเสียแป้งไปลงบันทึกประจำวัน
เอาไว้ไอ้เรื่องนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องหนึ่งที่เสียแป้งเขามองว่าเฮ้ยทำไม
ตำรวจทำแบบนี้คุณจะมาค้นบ้านของคนอื่นสุ่มสี่สุ่มห้าไม่มีการแสดงหมายค้นเลยเหรอ
เอาปืนมาเจาะหัวชาวบ้านอีกต่างหาก นอกจากนี้ครับยังมีเรื่องอื่นๆด้วย
เช่นการตกเป็นผู้ต้องหาและจำเลยในคดีปล้นผู้ต้องหาซึ่งทั้งหมดนั้นอาจทำให้
น้องแป้งสำหรับพี่ชัยพฤกษ์เนี่ยเขาเรียกน้องใช่ไหมฮะ อาจทำให้แป้งเนี่ยเขามองว่า
ตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรมทำให้ตัดสินใจหนีดีกว่าแล้วก็อัดคลิปแฉครับ
แต่เมื่อแป้งเขาหมาจนตอกแล้วหัวชนฝาแล้วเขาพูดออกมาเนี่ย ผมก็ให้สังคมนั้น
เป็นผู้ตัดสินครับว่าเราจะเชื่อในสิ่งที่แป้งพูด หรือเราคิดว่าแป้งนั้นวางระเบิดเวลา
ไว้เพื่อประทังเวลาเพื่อซื้อเวลาของตัวเองเฉยๆแต่ผมคิดว่าหมาจนตอกเนี่ย
มันก็พร้อมที่จะชนนะครับ ดังนั้นการที่แป้งหลบหนีออกมานั้นหนึ่งเรื่องคดีที่แป้งได้พูดถึงนะครับ
ว่าเขาถูกกระทำอะไรยังไงบ้างเขาเป็นแค่เบี้ยเขาไม่ได้ตัวการส่วนตัวการที่วางแผนต่างนั้น
หลุดคดีแต่เขากลับไม่หลุด นอกจากนี้ก็อาจจะเป็นเพราะความคิดถึงลูก เพราะแป้งถูกจองจำในเรือนจำนั้น
เมียท้องแล้วเมียคลอดลูกเขาอยากเห็นหน้าลูก
เพื่อนรุ่นพี่คนสนิทคนนี้บอกเพิ่มเติมว่าอยากให้สังคมที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์
การกระทำของเสียแป้งมองอีกมุมได้ไหมล่ะเหรียญยังมีสองด้านเลยเสียแป้งเขาก็มีมุมดีๆนะ
คือถ้าเสียแป้งเขาเป็นคนไม่ดีไม่มีน้ำใจคงไม่เห็นคลิปที่คนเอาข้าวสารเอาของใช้ไปวางไว้ให้
ส่วนตัวเขามองว่าเสี่ยแป้งก็เป็นเพียงแค่นักเลงคนหนึ่งนั่นแหละเขาไม่ใช่อันธพาลเขาแค่เป็นคนจริงคนใต้คนจริงใจถึง
คนดีไม่ได้วัดกันที่การทำบุญหรือการบริจาคเยอะแต่ให้ดูที่การกระทำดังนั้นสิ่งที่เพื่อนรุ่นพี่ของเสียแป้งคนนี้ฝากบอกก็คือ
อยากให้สังคมฟังหูไว้หูด้วยครับ
ทีนี้คุณผู้ชมคะยังอยู่กันที่เรื่องของเสียแป้งแต่ไปดูกันหน่อยมันมีภาพถ่ายที่ปรากฏออกมาจริงๆอะ
ก่อนหน้านี้ก็เคยเอ่อเราก็นำเสนอข่าวไปแล้วแต่ก็จะมีภาพของคนคนหนึ่งเป็นผู้หญิง
เราก็เลยไปตามเรื่องนี้ เพราะเราก็อยากรู้ว่าเอ๊ะเธอมีความสนิทสนมอะไรกับเสี่ยแป้งบ้างนะคะ
ภาพถ่ายในร้านอาหารภาพนี้คุณผู้ชมค่ะ
คุณผู้ชมรู้อยู่แล้วซ้ายมือสุดคือเสียแป้งนะเราก็ระบุเอาไว้ให้แล้ว
ส่วนอีกคนนึงเนี่ยก็คือคุณโอภราฮัทจริงๆเคยสัมภาษณ์ไปก่อนแล้ว

เราจะพูดถึงประเด็นของผู้หญิงคนนี้ที่นั่งอยู่ตรงกลางที่บอกว่าเป็นตำรวจ
คุณออสซี่ดนรวีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะคะ
ได้รับอนุญาตให้ไปพูดคุยกับตำรวจหญิงท่านนี้ที่ปรากฏในภาพ
ดาบตำรวจหญิงเพลินพิษจันเทศ สังกัดสภ.หนองเอื้องค่ะอำเภอปะเหลียนที่จังหวัดตรัง
เปิดใจกับเราเลยค่ะเกี่ยวกับภาพถ่ายที่ปรากฏให้เห็นออกมาแบบนั้น
สนิทกับเสียแป้งขนาดนี้เลยเหรอหรือยังไง
คือเธอเล่าแบบนี้เธอบอกว่าภาพนี้
มันถ่ายตั้งแต่เดือนธันวาคมเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วนะ
ในร้านอาหารแห่งหนึ่งในอำเภอหาดใหญ่ที่สงขลานั่นแหละ
ตอนนั้นเธอไปทานข้าวกับเพื่อนกับครอบครัว

ก็เลยไปนั่งร่วมโต๊ะกันแล้วก็ถ่ายรูปกันไปที่ละลึกแหละ
เพราะเอาจริงเป็นญาติกันสนิทสนมกันมาอู

แล้วจริงเสียแป้งมีศักดิ์เป็นน้องชายเธอด้วยซ้ำนะคะ
ตัวเสียแป้งเป็นคนดีชอบช่วยเหลือชาวบ้าน
แล้วก็คนที่ลำบากไม่เคยเห็นมีพิษมีภัยกับใคร
แล้วก็ไม่เคยเห็นเขาทำตัวเป็นนักเลงเป็นอันทภายเป็นทำร้ายคนอื่นนะ
ส่วนประเด็นเรื่องที่หลายคนไปวิพากษ์วิจารณ์กันว่า
แป้งไปรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ในพื้นที่ภาคใต้อะไรเนี่ย
ไม่ยืนยันเรื่องนี้นะเพราะอันนี้มันก็เป็นเรื่องส่วนตัว
แต่ถามถึงภาพที่ถ่ายภาพกันเนี่ย
หลังจากกินข้าวแล้วเนี่ยพอถ่ายภาพออกมาเธอบอกว่า
ตั้งแต่นั้นมาปีหกสามจนถึงปีหกสี่
ก็ยังคงมีการติดต่อไปมาหาสู่กับเสียแป้งอยู่เหมือนกัน
จนกระทั่งมารู้ข่าวว่าเสียแป้งไปติดคุกช่วงต้นปีหก
หลังจากนั้นไม่เคยติดต่อกับเสียแป้งอีกเลย
และส่วนตัวโอ้ยไม่เคยไปเยี่ยมที่เรือนจำด้วยนะ
จนกระทั่งมารู้ข่าวนั่นแหละว่าเสียแป้ง
หลบหนีออกจากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
เธอบอกว่าตอนเห็นข่าวตกใจมาก
และใจจริงไม่อยากให้น้องชายทำแบบนี้นะ

จะมาขอความช่วยเหลือจากเธอก็ตาม
เธอนี่แหละจะเป็นคนที่จะพาเสียแป้ง

จนถึงตอนนี้ค่ะเธออยากวิงวอนให้น้องชาย

แล้วเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมค่ะ
แล้วเธอก็อยากจะขอชี้แจงด้วยนะคะ
เรื่องที่มีกระแสข่าวไปโยงว่า

เธอไปเยี่ยมเสียแป้งที่โรงพยาบาล
ก่อนที่เสียแป้งจะหลบหนีออกไป
ปฏิเสธเลยว่าไม่เป็นความจริงแน่นอน

คือจริงตัวเธอเองเนี่ย

บิดเบือนข้อเท็จจริงอะไรเลยนะเธอเองก็ลำบากเหมือนกัน
ก่อนหน้านี้หลังจากถูกโยงเรื่องการถ่ายรูปคู่กับเสียแป้งไปเนี่ย
ปรากฏมีผู้สื่อข่าวสองสำนักมาที่บ้าน
บุกเข้าไปภายในบ้านเลยอันนี้มันลุกล้ำความเป็นส่วนตัวหรือเปล่า
ก็อยากจะขอให้สื่อมวลชนเนี่ยทำงานภายใต้จรรยาบรรณและจริยธรรมด้วยค่ะ
แล้วปีตอนนั้นปีอยู่ในห้องนอน
เข้าจะนึงเดินเข้าไปในบ้านโดยไม่ได้รับอนุญาต
เข้าไปในบ้านนั้นรองเท้าก็ไม่โทษ
ซึ่งพี่ว่าออกมาข้างนอกข้างนอกก่อนได้ไหม
เพราะว่านี่มันเป็นที่ส่วนตัวน้องบุกลุกเข้ามาทำไมปีน
เตรียมหลักฐานไว้ครบมาแล้ว จะฟ้องร้องกับพี่อยากให้นักข่าวมีจรรยาบรรณ
ของนางก้าวสักนิดนึง ว่าเหมือนกับเรื่อง เรื่องส่วนตัว
คือตอนนี้บีได้รับผลกระทบมากเมื่อเราบีไปไหนไปเนี่ย
คนจะมองไหมว่าปีเป็นตัวแปลกประหลาดไปแบบนั้นเนี่ย
คือเขาจะมองจนว่าปีไม่อ่านออกจากบ้านลูกยังไม่กล้าไปโรงเรียนเลยตอนนี้
เพราะว่าเพื่อนโลว่าเมย์ไปสนิทกับเสียแป้ง
นี่ก็เป็นเรื่องที่เธอก็รู้สึกอัดอั้นตันใจนะคะ
ว่าแบบตอนนี้เธอกลายเป็นตัวประหลาดไปไหนก็ไม่กล้าไป
ลูกเองยังไม่กล้าไปโรงเรียนเลยอยากให้สื่อเสนอข่าวแบบมีจรรยาบรรณนะคะ
ทีนี้เนี่ยทางด้านของดาบตำรวจหญิงเพลินพิษเนี่ย
คือด้วยความที่เธอก็บอกว่าจริงก็เป็นญาติกับเสียแป้งอะเนอะ

ยืนยันแบบนี้นะคุณคิงคุณผู้ชม ครับ

ทั้งตัวจริงตัวจริงแน่นอนหน้าตาบุคลิก
แต่โครงหน้าเนี่ยที่เปลี่ยนไปแม่มันอาจจะเป็นไปได้
เพราะเสียแป้งก็อาจจะมีเรื่องของการไปทำฟันมาก่อนหน้า
ที่จะถูกคุมตัวเข้าสู่เรือนจำ

แต่ผู้ชายคนนี้ไม่ใช่ตัวจริงไม่ใช่เสียแป้ง
แต่แค่มีความละไม้คล้ายเสียแป้ง อืม
ไปอบรมครับเรื่องการขับรถ เขาก็สะดุ้งตำรวจ
ตำรวจก็สะดุ้งเขาเพียงเพราะเขาหน้าคล้ายกับเสียแป้ง
มันดูเหมือนจะขำเหมือนกันนะแต่ว่าแหมใครเจอแบบนี้

เลย อยู่ในรู้ เรามีความพร้อมความพร้อมต้องมีนะครับ มีคนตักมาอยู่เหมือนไหม ระวัง อันนี้เป็นกาหูนะครับ
เป็นถนน นี่ฮะ
เจ้าตัวยังยิ้มออกนะยังพอยิ้มออกยิ้มได้อยู่
บางคนบอกว่าอุ๊ยมีใครบอกบ้างไหมเนี่ยว่าหน้าคล้ายอะ
ก็ถ้าเทียบกันแบบนี้ซ้ายและขวาก็

ขวาก็ ก็ดูคล้ายแต่ว่ารูปร่างอาจจะอาจจะต่างนิดหน่อย
แต่ว่าถ้าตั้งใจเพ่งมองดีก็มีหลายส่วนที่ไม่เหมือนนะฮะ
คิ้วเอยส่วนแก้มเอย

เห็นไหมหนวดเขาจะหล่อมแหลมมากกว่าที่ด้าน
ขวานี่จะหนวดยาวกว่าอีกนะเคราวหนวดอะไรต่างยิ้มพอได้อยู่นะฮะ ยิ้มออกไหมล่ะ
ปิดประโยคท้ายว่าเป็นแป้งเต่า ไม่ใช่แป้งนาโนดนะฮะ
เรียนขับรถไงต้องอบรมแล้วเจอคุณตำรวจนะครับ
ในพื้นที่อำเภอทุ่งใหญ่ที่นครศรีธรรมราชแหมแล้วดันเป็นพื้นที่ภาคใต้
นครศรีธรรมราชอีกซึ่งเป็นจุดต้นเรื่องที่เสียแป้งเขาหลบหนีออกมาจากโรงพยาบาลกลางดึก ยี่สิบสอง ตุลาใช่ไหมครับ
จังหวะที่ตำรวจเป็นวิทยากรครับจับไมค์หันมาเจออุ้ยตำรวจดุ้งพี่เขา
พี่เขาก็ดุ้งตำรวจเหมือนกันนะต่างฝ่ายต่างสะดุ้งครับ
มองไปมองมาเอ้ยคล้ายเหมือนกันนะเนี่ยนึกว่าเสียแป้งที่ไหนได้ไม่ใช่ครับ
แค่คนหน้าคล้ายเพื่อนวิทยากรหลุดขำออกมาช่วงจังหวะแบบนี้นะฮะ
จะมองขำก็ขำแต่ว่าบางคนบอกมันก็ไม่น่าขำสักเท่าไหร่นะ
ถ้าเป็นตัวพี่เขาแล้วถ้าเกิดว่าเขาต้องไปทำนู่นทำนี่หลายอย่างทำธุรกรรมอะไร

ถูกมองหรือว่าอาจจะถูกตรวจสอบเข้มอีกนะครับ นะคะ